พี่ตูมตามเชิญยิ้มค่ะ
ช้าเนิบนี่ไง
พี่ตูมตามคนนี้แหละคุณผู้ชมนะคะแกก็จะแบบว่าเป็นซิกเนเจอร์อยู่แล้ว

ผมเนี่ยคือตูมตามนะจำผมได้ไหม
ล่าสุดคุณผู้ชมมีข่าวทำให้พี่ตูมตามไม่สบายใจ
มีข่าวว่าแกตกอาบเล่ไปขอข้าวกินที่วัด

แกบอกว่าโอ้ยพี่ก็ไม่ถึงเป็นขนาดนั้นหรอกนะ

นะคะเพราะว่าแกไม่ได้ไปเร่ขอข้าววัดกินหาดอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ

ก็รู้จักวัดหลวงลุงที่วัดท่านก็เมตตา

คือมันเสียเปล่าคุณผู้ชมก็เลยเอามาทานกับครอบครัวเท่านั้นแหละ ใช่ เออถามว่าอาโควิดเครียดไหมนะคะคุณอาตูมตามบอกว่า มาเยอะ ให้คนเอากลับบ้าน
เครียดมากเพราะว่าเราคือเสาหลักของครอบครัว

เครียดถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตาย

แล้วปรากฏว่ามีฤษีที่ตัวเองนับถือ

แบบนี้เลยอะไปฟังจากอาตุมตามเลยค่ะ ซื้อยาเบื่อหนูมายังอยู่นะ ยาเบื่อหนูกะว่าจะทุบๆให้มันละเอียดแล้วปนกับข้าวมีอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งท่านรู้อะท่านนั่งยานทิพย์แล้วโทรมาหาผม
อย่าคิดสั้นนะเว้ยรถน่ะมี ไปหนึ่งแล้ว น้ำตาร่วงเลย สร้างมาด้วยลำพักลำแรง อย่าไปพูดถึงมันเลยครับ
เราเราไม่ดีเอง

ถ้าถ้าคิดว่าผมมีความสามารถ
ในบทของท่านผู้จัดนะครับ

เก็บเงินเหรอคุณนายแกก็ยอมรับกับอ้อมอกอ้อมใจเลยนะคะ
ว่าแกก็คือตอนนั้นมันหลงแสงสีจริง
ก็คือว่าใช้เหตุการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเป็นบทเรียนแล้วกัน

อย่างที่บอกไปเนี่ยแหละค่ะก็คือถ้าใครมีงาน
ก็ติดต่ออาคุณอาได้นะคะเพราะคุณอาก็ยังทำงานได้ปกติ

อยากมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวล่ะค่ะ
แล้วก็ใช้หนี้ที่หยิบยืมมาในใช้จ่ายช่วงที่โควิดนั่นแหละค่ะ

คาแรคเตอร์เดิมเลยนะรู้เลยว่าแบบต้องมีมุกฮาแน่นอน
ใช่คือจะเป็นแบบนิ่งเนิบแต่แบบปล่อยมุกทีแบบโอ้โหฮาสนั่นจอนะคะ
ก็หลายคนคิดถึงก็เป็นกำลังใจคุณอาด้วยนะคะ